เล็กมากเพราะเป็นการเลือกตั้งซ่อมสองเขตในพื้นที่ภาคใต้
ก็คือสงขลากับจังหวัดชุมพร
ไปไปมามามาไปไปสุดท้ายแล้วเนี่ยพักร่วมรัฐบาล

แต่ยี่ห้อลุงป้อมรองนายกประวิทย์วงสุวรรณ
ลังประชารัฐ คือหลับตาหลับตายังไงก็ต้องชนะ ไปไปมามาไม่ใช่ฮะสองสนาม ประกาศเลย
ปลิวทั้งสองสนาม คือท่านบอกว่านอนมาใช่ไหม
งานนี้พระนำต้องบังสุกุลด้วย
ตายเรียบ เลย ค่ะ เออแต่นี่ไม่ใช่ไง แพ้เรียบเลย โอ้โห นอนคนละแบบกัน นอนมาคือจะชัยชนะต้องมาแล้ว แต่ต้องนอนไปแล้วอย่างเงี้ย ตอนนี้ อืม
กลายเป็นเรื่องร้อนแรงพอสมควรนะครับย้อนไปดูย้อนไปดูก็นับคะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับค่ะ
สำหรับสองสนามเลือกตั้งสงขลากับชุมพรสนามไหนก่อนชุมพรก่อน
ชุมพรเขตหนึ่งคุณอิสระพงศ์มากอำไพผู้สมัครหมายเลขหนึ่งประชาธิปัตย์
ได้เก้าออกไป อะไรฮะ นั่นใครอะเมื่อ
ได้ สี่หมื่นเก้าพันสิบสี่ คะแนน ทิ้งทนายแดงฮะทนายแดงชาวลิตอาจหารพลังประชารัฐ ค่ะ
โดนทิ้งขาดไป หมื่นหกหมื่นเจ็ดพัน คะแนน
เพราะทนายแดงได้ สามหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนน

ทิ้งกันเป็นหมื่นคะแนนเกือบจะสองหมื่นคะแนนครับ
นี่คือสนามแรกคือสนามชุมพรแทนพี่ลูกหมี
ส่วนอีกสนามหนึ่งเขตหกสงขลา

ผู้ชนะคราวนี้เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของสงขลา
เป็นสสหญิงรายแรก ของสงขลาครับ ของสงขลา
คุณสุภาพรกำเนิดผลเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์
มีสงขลาดิ นะฮะได้คะแนนเสียง สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คะแนน
เอาชนะคุณอนุกูลพฤกษานุศักดิ์
จากพลังประชารัฐได้ สี่หมื่นสี่ร้อยสามสิบ คะแนน

เรียกสูสียัง ก็ถือว่าสูสีแหละ นะ สูสีค่ะ ใช่
แต่ว่าเป็นการแข่งกันเองของสสพักร่วมรัฐบาล ค่ะ
เท่ากับว่าตอนนี้ประชาธิปัตย์เจ้าของเก้าอี้เดิม
ซึ่งก็ยังคงสามารถรักษาเก้าอี้เอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น
ยังขลัง ยังขลังอยู่ก็เลยย้อนหันมาดู
ลุงป้อม รองนายกประวิตรวงษ์สุวรรณไปไปมา

ตอนหาเสียงเนี่ยนอกจากลุงป้อมหัวหน้าพัก
เลขาธรรมนัสพรหมเผ่าโอ้โหเอาแบบเต็มๆ เอาไม่อยู่ครับ

กับทุกคะแนนเสียงที่ยังคงมอบความไว้วางใจ

จะตั้งใจทำงานทุ่มเททำงานหนักต่อไป

จะไม่มีรอยร้าวเกิดขึ้นในพักร่วมรัฐบาล
จริงเหรอคะ มันคนละเรื่องกันคุณต้องเข้าใจ

การทำงานร่วมกันมันเป็นภาคส่วนใหญ่
ไม่แต่พี่ได้ฟังคำสัมภาษณ์ของร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่าไหม
ที่พูดเหมือนว่าไม่น่าเชื่อเลยนะ
พักใหญ่พักหนึ่งที่แบบดูภาพลักษณ์
คือเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ผุดผ่องหาเสียง

ก็ช่วยหาเสียงปราศัยกันโอ้โหกรี๊ดการ์ด

ส่วนท่านหัวหน้าพักนะฮะไม่ได้พูดเอง

ทุกคะแนนเสียงที่มอบให้กับพลังประชารัฐ

พ่ายแพ้แต่การที่มอบคะแนนเสียง

เดินหน้าต่อไปไปไปมา
งานงอกครับการเลือกตั้งครั้งนี้
ใช้คำนี้สงครามยังไม่จบ

แต่เมื่อวานนี้ที่จังหวัดชุมพรจับวัยรุ่นหกคน

ถ่ายรูปเบอร์อะไรอย่าให้พูดเลย

ถ่ายรูปหมายเลขผู้สมัครคนเดียวกันทั้งหมด

ประหนึ่งว่ามีคนซื้อเสียงมาแล้ว

รู้ไหมคะวิธีการคือยังไง คือวิธีการในพื้นที่นะ ทำยังไงฮะ

ถ้าสมมุติว่าจ่ายหัวละห้าร้อยเขาให้ก่อนสองร้อยห้าสิบ

เพราะว่าเมื่อก่อนมันมีโซโลแกนนี่ไง

ไม่ได้ต้องมีหลักฐานชัดเจน
พอมีหลักฐานชัดเจนก็กลายเป็นความผิดชัดเจน
แล้วเรื่องนี้เนี่ยเหมือนเข้าข่ายทุจริตการเลือกตั้งแล้วนะฮะ

และท่านธรรมนัฐพรมเผาเขย่าซ้ำขยมอีกรอบหนึ่ง

หลักฐานชัดโอนเงินผ่านบัญชีเป๊ะเลย
และกาหมายเลขที่ได้รับมอบหมาย

พักใหญ่ที่ภาพลักษณ์ดูสะอาด
นี่ คนก็ตีความไหมห้ามพูดห้ามพูดชื่อนะเดี๋ยว

เท่ากับว่าการนี้งานเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งรีบนับศพทหารนะฮะ

ไปไปมาเจ้าของเก้าอี้เก่าก็คือประชาธิปัตย

ลุงป้อมอาจจะต้องมีการรอแก้ตัวใหม่
แก้มือใหม่ สามสิบ มกราคม หลักสี่กรุงเทพมหานคร
เป็นเก้าอี้เดิมของท่านสสศิระเจนจาคะที่เก้าอี้ปลิวไป
ส่งภรรยาลงชิงเก้าอี้นะฮะ
มกราคมเจอกันใหม่ลุงป้อมว่าอย่างนั้น
กำลังหาเสียงเดือดฮะเขตหลักสี่แล้วก็จตุจักร

ผมเมื่อวานก็เจอเดินกันสนั่นซอยไปหมดเลย นะฮะ อ๋อ